อากาศดีแต่วิวสวยมากเลยแม่คุณผู้ชมเห็นไหมคะ
วิวสวยแบบนี้จะอดใจไปเที่ยวยังไงไหวล่ะคะเนี่ย
อรุณสวัสดิ์นะคะที่สามารถรายงานสภาพอากาศให้ทราบกันในรู้ก่อนร้อนหนาวแล้วล่ะค่ะ
นี่คืออีกหนึ่งวิวสวยในเมืองไทยเรานะคะมีหลายที่เลยค่ะ
ที่ให้เราไปชมทะเลหมอกแล้วก็มีจุดชมวิวแบบนี้นะคะ
บอกคุณผู้ชมอย่างนี้แล้วกันว่าช่วงนี้ภาคอีสานกับภาคเหนือน่าเที่ยวนะคะ
อุณหภูมิช่วงนี้จะมีขึ้นมีลงเล็กน้อย หนึ่งถึงสี่ องศาเซลเซียส
ก็ต้องดูแลสุขภาพกันด้วยแล้วก็ตรวจสอบสภาพอากาศ
จะเห็นว่าตอนนี้เนี่ยมีลมตะวันออกเฉียงเหนือนี่นะคะ
พัดมาปกคลุมบริเวณประเทศไทยขณะเดียวกันตอนบนของประเทศก็จะมีมวลอากาศเย็นจากจีนเนี่ยแผ่ทับลงมาปกคลุมภาคเหนือและภาคอีสาน
สังเกตจากสีนะคะถ้าสีเขียวแปลว่าอากาศหนาวเย็นสบายเลยล่ะค่ะ
ส่วนภาคใต้นะคะช่วงนี้ยังคงต้องระวังของคลื่นลมและฝนอยู่เช่นเคยนะคะ
เพราะว่ามีลมตะวันออกเนี่ยพัดมามีร่องฝนอยู่ทั้งสองฝั่งของประเทศไทยบริเวณภาคใต้ก็คือทั้งอันดามันและอ่าวไทยนะคะ
คลื่นจะค่อนข้างสูงและมีโอกาสน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากดินคนถล่มด้วย
เพราะฉะนั้นเนี่ยสองส่วนคือตอนบนกับตอนล่างอากาศต่างกันเลยนะคะ
ดูข้อมูลการพยากรณ์อากาศล่วงหน้าตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่เก้าพฤศจิกายนกันเลยนะคะ
สำหรับภาคเหนือนะคะและภาคอีสานอากาศค่อนข้างคล้ายกันค่ะก็คือช่วงเย็นเนี่ยนะคะจนถึงช่วงดึกจะมีอากาศหนาวเย็น
ตอนเช้าจะมีหมอกกลางวันแดดดีค่ะมีฝนเล็กน้อยบางแห่ง
อุณหภูมิต่ำสุดบนพื้นราบ สิบสองถึงสิบหก องศา
ยอดดอยยอดภูหนาวจัดลมพัดแรงอุณหภูมิต่ำสุด เจ็ดถึงแปด องศาค่ะ
ก็เหมาะสำหรับการท่องเที่ยวไปสัมผัสอากาศเย็นแบบนี้นะคะ
ส่วนภาคกลางภาคตะวันออกอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้า
กลางวันร้อนแดดดีอุณหภูมิประมาณสามสิบสี่องศา
มีฝนได้เล็กน้อยบางแห่งค่ะ
อุณหภูมิต่ำสุดบนพื้นราบ ยี่สิบ องศา

เหมาะแก่การท่องเที่ยวหรือว่าทำกิจกรรมกลางแจ้งเลยนะคะ
อย่าลืมทาโลชั่นกันแดดและโลชั่นบำรุงผิวด้วยนะคะ
ส่วนภาคใต้จะมีฝนตลอดช่วงทั้งสองฝั่งประมาณร้อยละ สี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่
จะตกหนักบางแห่งแถบสุราธานีนครศรีธรรมราชพัทธลุงยะลาสงขลา
จุดที่มีฝนคลื่นสูงกว่าสองเมตร
ให้ระมัดระวังอันตรายเป็นพิเศษนะคะ
แล้วก็อาจจะเกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากได้ค่ะ
ส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑลอากาศเย็นมีหมอกบางในตอนเช้าค่ะ
อุณหภูมิต่ำสุดบนพื้นราบประมาณยี่สิบสององศา
กลางวันร้อนแดดดีมีฝนเล็กน้อยนะคะอาจจะเกิดขึ้นได้บางพื้นที่
ส่วนอุณหภูมิต่ำสุดประมาณสามสิบสี่องศาก็จะมีอากาศร้อนแห้ง
ดังนั้นจึงต้องระมัดระวังร่างกายของเราจะเจ็บป่วยได้เพราะว่า
บางทีเนี่ยเราดื่มน้ำไม่พอ
ร่างกายไม่อบอุ่นมากเพียงพอเชื้อโรคเติบโตได้ง่าย
ก็อาจจะทำให้เราป่วยไข้ไม่สบาย
สังเกตอาการตัวเองให้ดีดูแลรักษาสุขภาพร่างกายให้อบอุ่นนะคะ
แล้วก็หาเวลาไปท่องเที่ยวสูดอากาศบริสุทธิ์
วิวสวยแบบนี้ก็เป็นการทำให้มีความสุขได้เหมือนกัน
วันนี้ลาไปก่อนขอชมวิวก่อนแล้วกันนะคะ